สวัสดีครับตื่นมาดูกีฬาเช้าพร้อมกับรอยยิ้มนะครับ

แฟนฟุตบอลไทยมีความสุขกับฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทย
ที่บุกไปเอาชนะจีนได้ถึงถิ่นในศึกสี่เศร้าชัยหน้าครับครับ
ติดตามได้นะครับทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่องสาม
เมื่อวานก็มีการถ่ายทอดกันในเกมแรกไป
เดี๋ยวแจ้งรายละเอียดในเกมนัดที่

เจอกับเจ้าภาพจีนซึ่งก่อนหน้านี้เพิ่งเจอกันมาในเอเชียนคลับ

เราแพ้หนึ่งต่อสองทั้งที่นำก่อนครับ

ใช้ฟาบิโอคานาวาโรอดีตกองหลังกัปตันทีมชาติอิตาลีชุดแชมป์โลกปี สองพันหก นะครับ
เป็นลูกศิษย์ของมาเชลลิปปี้นี่แหละครับ
คุมทีมในจีนมากับกวางโจเวอร์แกรน

โดยความคุ้นเคยกันนะครับในการเล่นด้วยกันมา ของเราเกิดจะสมบูรณ์จากชุดเอเชียนคัพนะครับชนาธิปลุยไปยิงยังติดทางหยานจุนหลิงฟรีคิกธีรทรเปิดได้มงครับเดียวเดียวของอดิศักดิ์ไกรสอนข้ามคา
หวาดเสียวกว่าครับ จีนเซตบอลดูดีแต่ว่าไทยมีลูกสูตรหลากหลาย
ฟรีคิกลูกนี้ดูแทงทะลุช่องครับชนะทิพย์
ดึงไม่ยิงจังหวะแรกจ่ายไม่โดนครับ
โอ้โหจังหวะยิงของทางอดิศักดิ์ไกรสอนครับ
อีกครั้งหนึ่งที่จ่อของทีมไทยยังศูนย์ศูนย์
แต่หมัดไทยค่อนข้างหนักเลยครับเกมเมื่อวาน

บอลตกมากลายเป็นดีเข้าทางอดิศักดิ์ไกรสอน

แล้วดูการวิ่งของทิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับ
จ่ายคัดแบ็คมายิงชนะทิพย์ หนึ่งศูนย์ ครับ

เป็นจังหวะแก้ไขในการเอาบอลลงแล้วเราเติมขึ้นไปครับ
ขึ้นนำจีนสำเร็จกองเชียร์ไทยครับ
เดินทางไปพอสมควรรวมตัวกับคนไทยที่อาศัยที่ประเทศจีนด้วยนะครับ
ได้เฮเลยครับโค้ชโตยกับโค้ชโชคครับ
ทำงานกันเป็นทีมครับสตาร์ฟชุดนี้
บอลทำชิ่งหนึ่งสองของจีนก็มีโอกาสลุ้นเหมือนกันครับ

ยังติดทางศิวรักษ์เทศสูงเนิน

ลูกยิงของเหวยเสื้อเห่านะครับ
ตัวริมเส้นของจีน เจพลิกดึงไม่อยู่ครับ

แล้วแทงครับธีรทรเกี่ยวได้
ธิติพันธ์เลือกให้กับอธิสักไกรสอนก็ล้น
ครับ เมื่อวานกอล์ฟอดิศักดิ์มีโอกาสยิงหลายต่อหลายครั้งครับ แต่ว่ายังไม่สามารถทำประตูได้
แต่ไทยก็ต่อกันสวยดูสิครับอีกหนึ่งลูกที่น่าจะได้ครับ
โดยอดิศักดิ์ไกรสอน โอ้โหสารัชยกบอลให้นะครับ
แล้วก็วิ่งฉีกไปครับ ได้จ่ายอีกครั้งหนึ่ง ยังคง หนึ่งศูนย์ อยู่
แล้วลูกยิงแบบนี้เขามาดื้อๆเหมือนกันครับ หานซื่อเห่านะครับ
เกือบจะทำประตูตีเสมอเหมือนกันแต่ว่ายิง ข้ามคานออกไป
อีกหนึ่งลูกของจีนครับลูกหม่งที่เป็น ลูกถนัดของเขาครับ
หาซื้อเห่าเจ้าเดิม ยังคงไม่ได้ท้ายเกมเขาโยนใส่อย่างเดียวครับ
โยนทั้งเกมครับ อีกหนึ่งครั้งด้วยหันซื่อเห่าอีกแล้วครับ
ยังตรงตัวของศิวรักษ์เทศสูงเนิน จบเกมครับไปนั้นว่า
ทีมไทยชนะจีน หนึ่งศูนย์ ครับเป็นการบุกมาคว้าชัย
ถึงถิ่นของจีนเป็นครั้งที่สามครับตั้งแต่เจอกันมา
ขณะที่จีนนั้นจัดมาครั้งนี้ครั้งที่สาม
ศิริษักยอดญาติไทยกุญสือรักษาการทีมช้างศึกก็แสดงความนอบน้อมเหมือนเดิมครับ
กุญสือคนใหม่ของทีมชาติจีนแล้วก็ขอถ่ายรูปกับอดีตกองหลัง
ทีมชาติอิตาลีชุดแชมป์โลกที่ผมบอกไปเนี่ยนะครับหน้าตายังคงไม่ต่างจากเดิม
ตอนพาอิตาลีคว้าแชมป์โลกมาปี สองพันหก แล้วก็ขอบคุณกับประสบการณ์ที่ดีในการคุมทีมนะครับ
ในเกมนี้เจอกับกุญสือระดับโลกหลายคนจริงครับโค้ชโตย แล้วโค้ชโตยก็ยังขอบคุณด้วยนะครับ
ทั้งทีมงานทุกคนที่ทำงานร่วมกันอย่างหนักนักเตะด้วยขอบคุณแฟนบอลชาวไทยที่เดินทางไปให้กำลังใจที่จีนที่กวางซีสปอร์ตเซ็นเตอร์
รวมถึงผู้ชมทางบ้านที่ติดตามการถ่ายทอดสดส่วนตัวหวังลึกๆนะครับว่าเดินทางไปจีนในครั้งนี้จะทำผลงานออกมาได้ดี
และผลลัพธ์ก็เป็นไปตามที่คาดหวังครับ ย้ำโปรแกรมกันหน่อยครับหลังจากนี้ทีมไทยยืนรอในรอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับ
จะรอพบกับผู้ชนะระหว่างอุรุกวัยทีมอันดับเจ็ดของโลกซึ่งเป็นแชมป์เก่าในรายการนี้นะครับ
วันจันทร์ครับไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดก็เข้าสัญญาตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ
แล้วก็จะเริ่มแข่งขัน สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีเน้นย้ำอีกครั้งนะครับ
โหลดดูได้เลยสำหรับโปรแกรมทีมชาติไทยในปีนี้แล้วก็วอลเลย์บอลด้วยนะครับ
รุกัยกับอุสเบกิสถานจะแข่งขันกันในวันนี้นะครับช่วงเวลาหนึ่งทุ่มครับ